ขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

วนไปวนมาก็มาเรื่องการปฏิรูปตำรวจอีกทีนึง
เพราะเมื่อวานนี้อาจารย์มีชัยรัชุพันธ์ฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
ไปคุยกับสนช กับสปทแล้วบอกว่า
หนึ่งในเรื่องสำคัญที่ต้องปฏิรูปให้ได้
ก็คือปฏิรูปตำรวจต้องให้เสร็จภายในหนึ่งปี
อันนี้ก็แปลว่าเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน
หัวข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยที่เห็นเมื่อเช้าเนี่ย
ปฏิรูปก่อนเสื่อมมีชัยเตือนตำรวจ
อาจารย์มีชัยบอกว่าถ้า คนไม่เชื่อถือตำรวจ
วงการตำรวจจะทำงานลำบากมาก
ฉะนั้นก่อนที่ตำรวจจะเสื่อมไปมากกว่านี้

อาจารย์มีชัยบอกว่าถ้าไม่ปรับตัวเองแน่นอนครับ
หลังจากรัฐมนูลใช้แล้วเนี่ย
ในการโยกย้ายแต่งตั้งช่วยไม่ได้
ต้องเอาอาวุโสเป็นหลัก
รองผู้กำกับใครอาวุโสสูงสุดขึ้นไปเป็นผู้กำกับ
รองผู้บังคับการใครอาวุโสสูงสุดขึ้นไปเป็นผู้บังคับการ
รองผู้บัญชาการใครอาวุโสสูงสุดก็ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการ
รองผบตรใครอาวุโสสูงสุดก็เป็นผบตร.
ถึงตำรวจจะบอกว่าไม่เห็นด้วย
แต่ว่าวิธีการโยกย้ายแต่งตั้งแบบที่กำหนดไว้ในรัฐมนูลแบบนี้
เป็นการปิดช่องดุลยพินิษฐ์ครับ
เพราะถ้าให้ใช้ดุลยพินิษฐ์ ก็จะนำมาสู่การฝากฝัง
ในที่สุดพอต้องเสียเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่ง ก็ไปถอนทุนคืนหากำไรเพิ่ม
คุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย ไปรีดไปไถเขา
ไปทำคุ้มครองธุรกิจสีเทา
นำมาสู่ความเสื่อมทั้งหลายทั้งปวงของวงการตำรวจ
ฉะนั้นเรื่องโยกย้ายแต่งตั้งเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องของกำลังพลตำรวจก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับ
ที่ลองผมเสนอให้คิดกันดีๆว่า
เราจะปล่อยให้สภาพหัวโตตัวลีบอย่างนี้หรือ
เอาผมให้ดูชาร์ตในจอที่ว่านี่ล่ะ

และท่านดูไปพร้อมกับผล
ตอนนี้เรามีพบตรหนึ่งคน
มีรองผู้บัญชาการตำรวจ สิบสามนายครับ
มีผู้ช่วยเท่าไหร่ครับสิบเจ็ดครับ
ท่านดูนะ ระดับผู้บัญชาการตอนนี้เรามี
มีรองผู้บัญชาการโอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านาย
ระดับผู้บังคับการต่าง
เรามีผู้บังคับการระดับพลตำรวจตรี

ผู้บังคับการเนี่ยสองร้อยสี่สิบแปดนาย
รองผู้บังคับการเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดนาย
พอมาดูเรามีผู้กำกับที่เป็นยศพันธบทเอก

เรามีรองผู้กำกับ หกพัน กับหนึ่งร้อยแปดสิบห้านาย

สารวัตรเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นาย
แต่รองสารวัตรแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นาย

มีรองผู้บัญชาการหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากี่เท่าตัวล่ะ

แต่ทำไมพอมาถึงสารวัตร
รองสารวัตรกับสารวัตรเนี่ย
เกือบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ
ก็แปลว่าสารวัตรหนึ่งคนบนโรงพักเนี่ย
มีรองสารวัตรแค่คนเดียว
งานตำรวจบนโรงพักถึงมีปัญหาไงครับ
เราจะได้ยินบ่อยเลยว่า

รองสารวัตรทั้งโรงพักมีคนเดียว
สำนวนเยอะคำนวณค้างเยอะงานค้างเยอะ

ตำรวจต้องพูดจาไพร้อกับประชาชน
แต่ว่าโอ้โหคนที่ทำงานเครียดทั้งวัน

จะพูดจาภัยเลาะไหวเหรอครับ

ตำรวจฆ่าตัวตายผูกคอตายทำร้ายตัวเอง

ระดับรองสารวัตรระดับสารวัตรนี่แหละ

ตำแหน่งรองผู้บังคับการ

ตำแหน่งรองผู้บังคับการทำอะไรกันล่ะครับ
ทำไมมีตั้ง๑๔๙นาย

พวกนี้มีสตาร์ฟงานต่าง
คนหนึ่งก็มีสตาฟสามคนสี่คน
ทำไมระดับผู้บัญชาการ
ต้องมีรองตั้ง๑๔๙แล้วครับ

มีลูกน้องมีสตาร์ฟต่างหากอีก
แต่ว่าคนที่ต้องทำงานหนักจริง

ครับ หัวโตตัวรีบ หัวโตตัวรีบ เมืองนอกเนี่ยเขาไม่มีนายพลมากเท่าตำรวจไทยหรอกครับ
เวลาเราดูในหนังเห็นไหมฮะ โอ้ ระดับคนสำคัญสำคัญเนี่ย
แค่เป็นสารวัตรแค่เป็นผู้กำกับนี่ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะ
ของเรานายพลเยอะแยะไปหมด แต่ว่าระดับทำงานในโรงพักมีปัญหา
ถ้าไม่ปรับโครงสร้างตรงนี้ก็จะมีปัญหาต่อไปอีก ทำยังไงล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ต้องไปคิดกัน ถัดมาเรื่องป้ายโฆษณา
ผมไม่ได้มาพูดว่าป้ายโฆษณา เรื่องของคุณอรัญญา ผิดหรือถูกยังไง
คนพูดกันเยอะแล้ว แต่ผมเห็นเรื่องนี้แล้วผมก็อยากจะพูดว่า
ประเทศไทยกรุงเทพของเรา มันเป็นเมืองบ้าป้ายจริงๆครับ
ท่านไปต่างประเทศเถอะใครไปต่างประเทศบ่อย
ไปดูเถอะครับไม่มีประเทศไหนในโลกนี้
ที่จะมีป้ายโฆษณาเหมือนประเทศไทยของเขามีเหมือนกัน
แต่เขาจัดระเบียบขนาดเป็นยังไงอยู่ตรงไหนยังไง
ของเราเนี่ย เป็นเมืองที่ป้ายโฆษณารกมากที่สุด ใหญ่มากที่สุด
ไปเถอะ เบียดบทบัง ทัศนียภาพมากที่สุด
ขึ้นไปทางด่วนเนี่ยดูซ้ายดูขวาแทนที่จะเห็นตึกรามบ้านช่องสวยงาม
มีแต่ป้าย ข้างซ้ายก็ป้ายข้างขวาก็ป้าย
ไปข้างหน้าก็ป้าย ถ้ายิ่งเป็นแบบทางด่วน
ตรงไหนที่แบบโค้งหน่อย
มองเห็นชัดเจนโอ้โหราคาแพงเลย
วิ่งออกไปต่างจังหวัดไปสิครับภาคเหนือภาคอีสานน่ะ
สองริมข้างทางโอ้โหจะมีป้ายใหญ่ๆ เต็มไปหมด
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับทำไมเราไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์ว่า
ป้ายควรจะใหญ่แค่ไหน

ที่เขาพยายามจัดระเบียบโครงโครงสร้างความแข็งแรงของป้ายเอออันนี้ใช้ได้
เพราะว่ามีคนไปรับรองมีวิศวกรรมสถานไปรับรองว่า
ป้ายแบบนี้โครงสร้างแข็งแรงแล้วโครงสร้างป้ายเดี๋ยวนี้เขาก็ลงทุนกัน
เขาไม่ทำเหมือนก่อนแล้วโอ้โหเขาทำใหญ่
แต่ว่าไอ้ความใหญ่เนี่ย มันมีระเบียบไหมล่ะครับ
เป็นเมืองที่ไม่มีระเบียบสกปรกเลอะเทอะลุงรังทัศนียภาพอุจาดที่สุด

ผมย้ำอีกทีนะผมก็ไปมาหลายประเทศ
ใครที่เดินทางไปต่างประเทศไหนช่วยบอกผมสิครับว่า
มีประเทศไหนบ้างที่เป็นเมืองบ้าป้ายเท่ากรุงเทพไม่มี
ผมเห็นเรื่องนี้แล้วก็อยากจะชวนคนที่เกี่ยวข้องว่า
เราจัดระเบียบเรื่องป้ายโฆษณากันสักทีดีไหมครับ
ผมเคยคุยกับคุณสมัครศูนย์ธรเวศตอนเป็นผู้ว่ากอทม.
ผู้ว่าบอกอำนาจผู้ว่าเนี่ยอำนาจกอทมเนี่ยไปสั่งการได้ก็แค่ว่า
เรื่องที่โครงสร้างไม่ปลอดภัย
แต่ว่าเรื่องที่เขาจะทำใหญ่แค่ไหนเขาจะติดตรงไหน
เขาจะขวางหูขวางตาเราแค่ไหนจะใหญ่เท่าไหร่
กอทมไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้ ไม่มีอำนาจ
ผมถามว่าทำไมไม่ไม่แก้เทศบัญญัติล่ะ
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนนานาประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาทำกัน
ทำไม่ได้ ติดนั่นติดนี่
ฉะนั้น เรื่องป้ายเนี่ย ต้องพูดจริงๆและต้องใช้คำนี้ว่ากรุงเทพเมืองบ้าป้าย
เป็นเมืองที่มีป้ายโฆษณารกมากที่สุดในโลก
มีป้ายโฆษณาใหญ่มากที่สุดในโลก
แล้ว สองข้างทาง ถนนไปต่างจังหวัดเนี่ย เขาอุตส่าห์มีกฎหมายนะ
ห่างจากขอบถนนไปเนี่ยคุณต้องเว้นระยะห่างสามสิบเมตร
คุณถึงจะมีเสาขึ้นป้ายได้ เพราะถ้าล้มลงมาเนี่ย ขวางทางเนี่ย
มันไม่เดือดร้อนไม่เป็นอันตรายกับคนขับรถ
แต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อฟังตามกฎหมายเนี่ยท่านสังเกตไหมล่ะไปต่างจังหวัดเนี่ย
ป้ายโฆษณาเสาใหญ่เนี่ยอยู่ติดริมถนนทั้งนั้น
ล้มลงมาขวางเมื่อไหร่ถ้ารถใครวิ่งไปตอนนั้นก็ซวยครับ
เออทำไมเขา ทำไมเขาละเมิดกฎหมายได้ ไม่มีใครใส่ใจ
ฉะนั้นไหนก็มีเรื่องของคุณปุ้มอรัญญาแล้วเนี่ย
ช่วยกันคิดหน่อยเถอะ ผู้รับผิดชอบทั้งกอทม.
ทั้งใครต่อใครที่เกี่ยวข้องเอามาล้อมวงคุยกัน
จัดระเบียบป้ายโฆษณากันสักทีเถอะ
เอาให้เหมือนประเทศนานาประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาทำกัน
เขากำหนดว่าใหญ่แค่ไหนพอไม่ใช่ใหญ่โตโอลาน

ไม่ใช่ขวางหูขวางตาเกะกะลกทั้งเมืองแบบนี้ก็ได้
ไม่มีมีแต่ประเทศไทยกรุงเทพแห่งเดียวคุณก๊อฟคุณดาว
บางทีบนทางด่วนคนขับรถมัวแต่มองป้าย

ป้ายของโครงการหรือว่าห้างต่าง
บางทีมีการทำเรียนแบบป้ายทางราชการก็มีด้วย
ใช่สิบางแห่งทำได้บางแห่งทำไม่ได้

ขอบคุณครับ วันนี้คงต้องขีดเส้นใต้คำว่ากรุงเทพเมืองบ้าป้ายนะครับ
ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปจัดระเบียบตามที่คุณสุภาพได้วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ ค่ะ